พูดถึงความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลในหลีกยุโรป
เขาก็พยายามจะหาทางให้ซีซั่นนี้เตะจบ

เริ่มกันยายนและไปจบในเดือนพฤษภาคม
ครับนะฮะซึ่งตอนนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเอง
ก็เตรียมที่จะออกโปรแกรมการแข่งขันนะครับ
ซึ่งจะแล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ
ให้ทุกสโมสรได้รับทราบกัน
ก็หลังจากที่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
เลื่อนการแข่งขันออกไปเป็นเดือนกันยายน
แล้วก็จะสิ้นสุดในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้า
ก็จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า

จะเริ่มในเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนนะครับ
ฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศ

และคาดว่าจะสามารถส่งให้ทางสโมสรได้พิจารณาภายในเดือนนี้
ก่อนจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง

ทั้งนี้โปรแกรมการแข่งขันไทยลีกนั้น
จะสิ้นสุดเล็กแรกในช่วงปลายเดือนธันวาคม
และจะเริ่มเลกที่สองในช่วงเดือน ที่สัปดาห์ที่สองนะครับ

เพื่อให้สอดคล้องกับตลาดนักเตะรอบที่สองขณะเดียวกันนะครับ
ทั้งในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและก็มีนาคมปีสองพันห้าร้อย
โดยหากตรวจสอบโปรแกรมเสร็จสมบูรณ์
ก็จะมีการแจ้งให้ทราบกันต่อไปนะครับ

รวมทั้งทวนาเมนต์ระดับชาตินะครับ
มีความเป็นไปได้ที่จะอาจต้องเลื่อนไปปีหน้าเลยนะครับ
แต่ว่าทางสาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้

เตะกันยายนนี้ตามแผนการเดิมนะครับ
มาดูความเคลื่อนไหวของชนบุรี เอฟ ซี นะครับ
ศูนย์หน้าอดีตดาวซันโวไทยลีกปี สองพันสิบ
ที่กำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายน

ไม่สามารถยอมรับการลดค่าเหนื่อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ
ในช่วงที่ฟุตบอลลีกไม่มีการแข่งขัน
ซึ่งทางสโมสรได้ขอความร่วมมือนักฟุตบอล
ลดเงินเดือนในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน

เป็นผู้ที่สัญหาดาวยิงรายใหม่มาร่วมทีม
หลังจากที่ตลาดซื้อขายไทยลีกนั้น
เปิดให้สโมสรสามารถลงทะเบียนผู้เล่นใหม่

ปีนี้ตลาดนักเตะไทยลีกเปิดสามรอบนะครับ
แต่นักเตะเนี่ยสามารถลงสนามได้เพียงแค่สองสโมสร